ไทยรัฐเชียร์ไทยแลนด์
กลับมาพบกับ ช่วงที่ สาม ของไทยรัฐเชียร์ไทยแลนด์ครับ
ตอนนี้ สิบสี่นาฬิกาสามสิบสองนาทีสดๆ
เจอกับจริงมีสามคนแต่วันนี้อยู่กันสอง
เพราะพี่เจไปทำภารกิจกีฬาแห่งชาติ นะฮะ
ไปขึ้นสวรรค์อยู่ที่นครสวรรค์หรือเปล่า
พูดถึงความน่ายินดีของทัพนักกีฬาไทยแล้วกัน
อันนี้ไม่พูดถึงไม่ได้เพราะว่ายิ่งใหญ่มาก
ครับ โอ้โหเก่งทั้ง คว้าเจ้าเหรียญทอง
เราเนี่ยเก่งทั้งกีฬาคนปกติ และก็ กีฬาคนพิการ ค่ะ
ได้เจ้าเหรียญทองหมดเลยในระดับเอเชียตะวันออกเฉียงใต้
ไปดูตารางคะแนนนะครับสรุปเหรียญทองนะครับเวลานี้
ไทยเนี่ยนะ เก้าสิบห้า เหรียญทองคว้าเจ้าเหรียญทองได้อย่างยิ่งใหญ่
เหรียญทองนี่เยอะกว่าอันดับที่สองนั่นก็คือ
อินโดนีเซียอยู่ถึง สิบสี่ เหรียญทองด้วยกัน ครับ
ซึ่งเหรียญทองที่ไทยคว้าได้นี่ มีวิวแชร์นี่คว้าไป สามสิบ เหรียญทองเลย

แชร์ก็เหมือนกับกรีธาในกีฬาคนพิการ
จริงในพาราลิมปิกวิวแชร์เราก็เคยได้เหรียญนะ
เพราะฉะนั้นในอาเซียนพาราเกมก็เลยครองความยิ่งใหญ่
สบาย ประวัติพระโฮลัมก็ถือเป็นสุดยอดนักวีลแชร์ของโลกนี้
แต่ว่าในยุคนี้ก็สายพลคนเจน ค่ะ
ดาวรุ่งที่ขึ้นมาใหม่ก็คือพงศกรแปรยอ

พูดถึงดาวรุ่งมีอีกหนึ่งคนพิชชี่ชื่นชอบติดตามผลงาน
เป็นนักกีฬาว่ายน้ำค่ะชื่อว่าน้องปิ่นอัญชยาเกรดแก้ว
วัย สิบเจ็ด ปีเท่านั้น กวาดทุกทองเลยเหรอ
ใช่ที่ชื่นชอบเพราะว่าในการแข่งขันอาเซียนพาราเกมนี้
ลงแข่งขันทั้งหมดเจ็ดรายการ
แล้วเจ็ดรายการนี้คว้าได้เจ็ดเหรียญทอง

แล้วเป็นการคว้าเหรียญทองที่ไม่ได้แบบขับเขี้ยวสูสีนะ
คือนำโด่งแล้วก็คว้าเหรียญ นะฮะ

คือเธอเป็นผู้พิการแขนขวา
ก็เริ่มว่ายน้ำตั้งแต่ตอนอายุสี่ขวบ
แต่ว่าเริ่มที่จะลงแข่งขันจริงจังตอนเจ็ดขวบ
ถึงตอนนี้ก็สิบปีที่ว่ายน้ำ
แล้วก็ประสบความสำเร็จถือเป็นดาวรุ่งคนใหม่

ขณะที่กีฬาที่ประสบความสำเร็จอีกชนิดหนึ่งก็คือ

หลังเหมาเหรียญทองครบทั้งเจ็ดเหรียญเลยนะครับ
ก็บอกว่าเป็นการจุดประกายความหวังว่าในพาราลิมปิกเกมเนี่ย

ก็ลองดูว่าครั้งนี้เนี่ยที่บราซิลเนี่ยเราจะทำได้ดีขนาดไหนนะครับ
ที่เรากวาดเหรียญทองนะครับ

แต่อีกหนึ่งชนิดกีฬาที่ถือว่าสร้างความสุขปิดท้าย

โอ้โหนี่เจ๋งจริงเขาเล่นเจ็ดคนนะครับ
แล้วเราก็ได้เหรียญทองปิดท้ายนะครับเป็นแชมป์เป็นครั้งแรก เนี่ย

คือดูเหมือนเล่นฟุตบอลเหมือนคนปกติเลยค่ะ

คือหลายคนที่เคยให้สัมภาษณ์บอกว่าจริงอยากเล่นฟุตบอลทีมชาติ
ก็คืออยากจริงติดทีมชาติชุดใหญ่ได้ถ้ามีโอกาส
แต่ว่าณตอนนี้ก็เล่นเป็นการแข่งขันพาราเกมไปก่อน
เหมือนกับฟุตบอลใหญ่ของฟุตบอลชายกีฬาซีเกม
แล้วก็ชนะไปด้วยสกอร์เดียวกันนะ สาม

ก็ถือว่าสร้างความตื่นตัวมากเพราะว่าเราไม่เคยได้มาก่อน
และนี่ก็คือจะบอกได้ว่า

ของเราทั้งชายหญิงเยาวชนฟุตซอลรวมถึงคนพิการเนี่ย

ครั้งแรกในรอบสองปีก็ขอให้อยู่อย่างนี้ไปนานแล้ว

ส่วนอีกหนึ่งทีมก็ต้องรอจากรอบคัดเลือก

จำไม่ผิด ยี่สิบสาม กุมภานะครับ
ก็ต้องบอกว่า ก็เคยเจอมามากมายแล้วนะครับค่ะ

ไม่เป็นรองใครในเอเชียนี้
สิ่งที่เป็นรองก็อาจจะเป็นเรื่องของนักเตะไทยนะครับ
เพราะว่าไม่ใช่นักเตะไทยไม่ดีนะก็ระดับชาติทั้งนั้น
เพียงแต่ว่าเราไปเจอนักเตะในระดับชาติของชาติอื่น
อย่างญี่ปุ่นอย่างเกาหลีอย่างนี้นะครับ
ชูวอนซัมซุงแล้วก็อีกหนึ่งทีมเป็นทีมอันดับที่สองของ

สุพรรณชลบุรี แบง คอกบางกอกกลาสเนี่ย อืม แบง คอกถ้าสามารถ ผ่านเข้าสู่การแข่งขันรอบแบ่งกลุ่มได้นะคะ
ก็จะอยู่ในกลุ่มอีค่ะร่วมกับชุนบุกฮุนไดมอเตอร์ของเกาหลี
แล้วก็เจียงซู่เซินตี้จากจีนรวมถึงเบคาแมคบินเยือนของเวียดนาม
จะเริ่มเล่นรอบคัดเลือกในวันที่สองกุมภานะครับ
เมืองทองรับการมาเยือนของยาโฮดารุนทักซิม ขณะที่อันดับที่ สาม เจอย่างกุ้งยูไนเต็ด ค่ะ

ช่วงนี้นะคะก็ยังเข้มข้นสำหรับฟุตบอลไทยพรีเมอร์ลีก
เพราะว่าอันดับที่สามก็ลุ้นตกชั้นก็ยังลุ้น

วันนี้ฟุตบอลดิวิชั่นหนึ่งเนี่ยปิดฤดูกาล
ไปติดตามในช่วงเซียนบอลหัวเขียวกันค่ะครับ เซียนบอลหัวเขียว อ่า
ล่าสุดหลังผ่านเกมนัดรองสุดท้าย สามสิบสาม นัดไปแล้วเนี่ยเป็นอย่างไรค่ะ
ซึ่งก็หัวตารางไม่มีอะไรลุ้นแล้วครับ
รวมไปถึงบางกอกกลาส สี่ทีมนี้ยังได้ลุ้นอันดับที่สามอยู่ ค่ะ
ขณะเดียวกันเนี่ยนะครับทีมที่ตกชั้นเนี่ยยิ่งลุ้นหนักกว่าอีกนะครับ
ที โอ ที ตกไปแล้วแต่ว่าไล่ตั้งแต่อันดับที่ สิบเจ็ด
คือราชนาวีมาสระบุรี บีซีเทโร การท่าเรือ
จนมาทั้งมาถึงชัยนาทเนี่ยเหล่านี้ ต้องลุ้นผลในเกมนัดสุดท้ายกันนะครับ
ทั้งหมด ห้า ทีมเนี่ยจะเอาตก สอง ไปอีก สอง ตาม ที โอ ที ไป สอง
เพราะฉะนั้นต้องมาดูโปรแกรมการแข่งขันในสัปดาห์นี้กัน
ว่าทีมแต่ละทีมเจองานหนักอะไรกันบ้างนะคะ
ก็จะแข่งขันกันในวันพรุ่งนี้วันอาทิตย์นะคะ
คู่แข่งขันพร้อมกันหมดในเวลา สิบแปดนาฬิกา
ส่วนสุพรรณบุรีค่ะถ้าได้สามคะแนนก็การันตีเป็นที่สามเลยนะ

ลุ้นอันดับที่สามกับลุ้นหนีตกชั้น

ไม่มีผลอะไร ครับใช่ครับ พบกับราชบุรีมิตรผล
และคู่ที่เป็นไฮไลท์นะครับน้องพิชชี่

ซีจีเมืองทองไปคือแพ้ไปสองประตูต่อสี่
คาบ้านทำให้ต้องมาดิ้นรนในเกมนัดสุดท้าย

มาเจอฉลามชนในวันที่เขาเพิ่งแพ้โอสถมาก็จริง
แต่ว่าเกมนี้จะต้องการสามคะแนนเพื่อลุ้นอันดับที่สาม
เขาก็ไม่อยากจะหลุดท็อปทรีครั้งแรกในรอบห้าปี
หลายปีมาแล้วที่ชนบุรีไม่เคยหลุดอันดับท็อปทรีเลย

แต่จะไม่มีเตียโก้คุนย่าชูเรโนมิเนโล
ทั้งสองคนนี้ประกาศลาทีมไปแล้ว นะครับ ค่ะ

รวมถึงสุธนันท์พุกหอมซึ่งได้รับบัตรเจ็บนะครับ
ก็คงต้องฝากความหวังไว้ที่นักเตะอย่างเลโดอัสซัมเซา
เกิกฤทธวีการนะครับในแนวรุกตรงนี้

ครับก็คือธินกรอสุรินที่ติดโทษแบนนะครับ

ดิยุบบีรัมนะครับ อองรีเบอร์นาร์ด แล้วก็ดาเมียนเบลลอง
นะครับสามคนนี้มีความเร็วสูงมากนะครับ
โค้ชเบ๊ก็บอกว่าเขาใช้คำว่าแสงสุดท้าย

นะครับเพราะนั้นเนี่ยขุนศึกสระบุรีต้องเล่นเกมนัดนี้
ประดุจนัดชิงชนะเลิศอะไรสักอย่างหนึ่งอะ
สู้สุดใจนะครับที่ต้องจบให้ได้ภายใน เก้าสิบ นาที
ถ้าชนะสระบุรีจะรอดทันที นะครับแต่ถ้าเสมอหรือแพ้เนี่ย ค่ะ
พวกเขายังต้องไปลุ้นทีมของคู่อื่นๆนะครับว่าจะเป็นอย่างไร
ว่าสถานการณ์เนี่ยถ้าแพ้เนี่ยผมว่าสระบุรีไม่น่ารอดนะ
แล้วพี่บีว่าคู่นี้จะจบยังไง อ่า
ผมคิดว่าคู่นี้อาจจะจบด้วยการเสมอกัน ผมว่าน่าจะเสมอกัน
ถ้าเสมอกันนี้ต้องมาถามต่อว่าจากตารางคะแนนและโปรแกรมการแข่งขันนัดสุดท้าย
ทีมที่จะเป็นอันดับที่สามในใจพี่บีคือทีมอะไรคะ
อันดับที่สามที่ตกฮะ อันอันดับอ๋ออันดับ ที่สามอันดับที่สามของผมว่าตอนนี้สุพรรณบุรีเนี่ยได้เปรียบที่สุดอันอันดับที่สามของอันดับที่สาม
แต่แท้ที่จริงแล้วล่าสุดเนี่ยพันเอกธนาทิพย์ นะครับสว่างแสงออกมาบอกแล้วว่า ค่ะ
อันนี้จะต้องเป็นการตัดสินใจของสุพรรณบุรีเอง ว่าหลังจากผ่านไปแล้วเนี่ย ค่ะ
นะครับภายในเวลาหนึ่งเดือนกว่าๆหลังจากนี้ ถ้าติดตั้งได้ทันผมว่าก็น่าจะได้เล่น นะครับ
ในมุมมองพี่บีคือสุพรรณได้ที่สาม ส่วนอีกสองทีม ที่จะตกชั้นครับ นะที่จะตกลงไป
ไปดูเทโรเราต้องไปวิเคราะห์ก่อนเพราะเทโรต้องขึ้นเหนือ ไปเจอเชียงรายเทโรทำงานยากสองนัดผ่านไปแล้วได้อย่างดีนะครับ ค่ะ
ก็อยู่ในสภาวะที่เชียงรายเป็นเจ้าถิ่นก็จริงนะครับ แต่ว่าเชียงรายเนี่ยจะขาดนักเตะต่างชาติตัวสำคัญเลนันมาเควสเลนันตินโย
ซึ่งหมดสัญญาแล้วไม่ได้ต่อสัญญาจะใช้นักเตะดาวรุ่งเล่นในเกมนี้
ผมว่าเกมเนี้ย บี ซี เทโรสามารถเอาชนะ เชียงราย ได้ แม้ว่าจะไปเยือน อ่า ซึ่งถ้าชนะ ก็ ยัง อยู่ในศึก
ก็คิดว่าน่าจะชนะได้แต่ ว่าที่ น่าห่วงคือการท่าเรือ เจอกับบุรีรัมย์ เทโรน่าจะรอดล่ะ ค่ะ
การท่าเรือชนะก็รอดทันทีเหมือนกัน แต่จะชนะหรือเปล่า ไม่ยอมแพ้อยู่แล้ว เพราะว่าก็หวังว่าจะเป็นแชมป์ไร้พ่ายให้ได้
สมชุดใหญ่นะครับดาวรุ่งอะไรอย่างนี้ลงไปนะครับ
แล้วก็ดูผลแข่งขันดูว่าถ้าท่าเรือยิงได้
หลังจากนั้นเขาจะปล่อยตัวชุดใหญ่ลงมา

ชัยนาทเจอแบงคอกบังเอิญแบงคอกต้องลุ้นที่สามเช่นกันค่ะ
มันเป็นเรื่องยากเพราะแบงคอกเคยบุกไปชนะชัยนาท
ในเลขแรกมาแล้วถึงบ้านนะครับ
เพราะฉะนั้นเกมนี้ผมว่าเต็มที่ของชัยนาธก็คือเสมอ
ซึ่งชัยนาธต้องการแต้มเดียวอันนี้เพื่อความอยู่รอดนะครับ
พรุ่งนี้ สิบแปดนาฬิกาลุ้นกันสนุก
บอกได้เลยนะทีมที่ในอันตรายในสายตาของผมคือ

ในเกมวันพรุ่งนี้นะครับ
มันก็จะทำให้เหนื่อยแล้วก็วุ่นวายไปกันหมด
เพราะกีฬามันมีกำหนดระยะเวลาของมันที่จะจบการขัน
แต่ว่าสารนี่อุทธรณ์กันต่ออุทธรณ์กันต่อ

มันไม่ได้เกี่ยวข้องกับสองทีมที่ฟ้องร้องกัน
มันเกี่ยวข้องกับทีมรอบข้างทีมตกชั้น
ทีมที่จะได้ที่สามทีมอื่น
สองทีมนี้จบ ถามว่าทีมรอบข้างเขาจะจบไหม นะครับ อืม
เขาก็ต้องได้รับความเป็นธรรมเดี๋ยวก็ไปฟ้องร้องกันต่อไปอีกนะครับ
ในฤดูกาลน่าจะไม่มีการฟ้องร้องกัน ค่ะ

นี่ก็คือความเคลื่อนไหวล่าสุดของฟุตบอลไทยพรีเมียร์ลีก
เข้มข้นมากกับนัดสุดท้ายนะคะ
เพราะว่าช่วงหน้ามวยรออยู่มวยรออยู่